ปกติในละครแม่ผัวกับลูกสะพ้าย
จะไม่ค่อยถูกกันใช่ ไหมละคร่ ไทย ใช ค่ะ

รักกันดีครับ ชวนกันทำสิ่งสิ่งนี้ เหรอคะ

ทำสิ่งที่ไม่ดีด้วยนะไอ้ที่ชวนเนี่ย

ลูกค้า ลูกค้าที่มาซื้อ
เขาคือต้นเหตุที่ทำให้ตำรวจขยายผล

คุมตัวสามคนนี้มาก่อนจริงมีอีกสามนะครับ
ที่เป็นลูกค้าหลังจากที่คุมตัว

ก่อนหน้านี้ตำรวจปราบปรามยาเสพติด

ไปจับกลุ่มตัวนายวัชระ
อายุยี่สิบห้าผู้ชายเสื้อแดง

พร้อมของกลางยาบ้า แปดสิบแปด เมตร
ในพื้นที่อำเภอประคำจังหวัดบุรีรำ

ซื้อมาจากแม่ค้าที่เป็น

ชาวบ้านอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรำครับ

เขาเป็นแม่ผัวและลูกสะพ้ายกัน
ยึดยาบ้ามาได้อีกสิบเมตร

รวมแล้วของกลางยาบ้า เก้าสิบแปด เมตร

เพื่อสอบปากคำและดำเนินการตามกฎหมาย

มีลูกค้าอีกสามคนครับติดต่อมา

เชิญอีกสามไปที่โรงพัก
เหล่านี้คือผู้ต้องหาที่ควบคุมตัวเอาไว้

ความผิดก็คือขายยาเสพติดให้โทษ
ประเภทที่หนึ่งก็คือยาบ้านี่โทษหนักเลยนะ

ที่มาติดต่อขอซื้อนั้นก็ถูกแจ้งข้อหา
เสพฮะเสพก็ผิด
ขายก็ผิดอย่ายุ่งเกี่ยวเลยดีที่สุดครับ

ประคำนี่คือคุมตัวผู้ชายลูกค้าคนแรกได้และพื้นที่ละหารทรายที่คุมตัวแม่ผัวลูกสะใภ้ได้ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายไม่รอดครับ แทนที่จะชวนกันไปทำมาหากินนะคะ